ไปค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ
มกรากุมภามีนา มีนาเมษา

เอามาให้

เฮ้ย นี่ กระเป๋าแบรนด์ เนม นี่กระเป๋าแบรนด์เน ของข้าง นอกหรือของข้างในคะที่ให้อะ

รอผู้บริหารแล้วนะตอนเนี้ย ขอฟรีแล้วอะ เอ้ยเราต้องให้เขากันดิ เฮียต้องทำถึงจะมาพูดมา
กับสามพิธีกรเป็นไงเตรียมรับมือ เฉยเฉยๆมากเฉยเฉ
ยมากเฉยเฉยมากพี่ออฟปองศักดิ์ใช่ไหม เขาเตรียมเผาเรานะวันนี้ โอ้ เขาจะมาเผาเราไม่ได้ ตอน นั้นเคยไป ออก ตอน นั้นเคยไปออกรายการกับเขาครั้งหนึ่งเขายังโดนหนูเล่นสเละจนแบบ เอาเดี๋ยวเดี๋ยว งานไม่ทำไง งานไม่ทำเหรอเฮ้ ย
โอ้ แม่อย่าวีนไม่งงว่าเขาไปทำอะไรเขาไม่บอกฉันน่ะไม่มีใครแจ้งอะไรฉันก็นั่งอยู่ตรงนี้แล้วเขาก็สัมภาษณ์กันไปเหมือนฉันอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
หิวหิว แม่วีนไปหนึ่ง
เดี๋ยวไปดูเต็มๆนะคะ แต่บอกเลยว่าพิธีกรที่ว่าจัดจ้านสู้จ๊ะไม่ได้หรอก
เมาอะไรกันอะไม่เคยเจอกัน

ทำไมต้องยอมคะเพราะว่าหลายคนก็เคยดูแล้วล่ะ
จริงๆนะ คือจ๊ะไม่ต้องพูดอะไรมาก อะพี่ออฟ

อยากจะบอกเขาว่าให้เก็บเอาไว้คุยกันในรายการบ้าง